พูดถึงเรื่องของนักเรียนนักศึกษาเนี่ยกิจกรรมก็มีเยอะ
การเข้าค่ายนะทั้งลูกเสือนะทั้งค่ายธรรมะนี่ก็มีนะครับ
ทีนี้มันมีกรณีปัญหาเกิดขึ้นกับนักเรียนที่เขาเคยเข้าค่ายธรรมะ
แล้วปัจจุบันนี้กลายเป็นว่ามีอาการทางจิตไปเลย
ท่านเคยมีประสบการณ์แบบไหนลองบอกให้หน่อยนะ
แต่ว่าทางโรงเรียนเข้ามาชี้แจงแล้วนะครับเดี๋ยวฟังจากมุมของคนที่เป็นเพื่อน
ที่ได้โพสต์ภาพ ลงในกระทู้พันทิพย์นะครับบอกว่า
ค่ายธรรมะแทบไม่มีอะไรธรรมะ โรงเรียนบังคับ เข้าทำ โรงเรียนบังคับให้เข้านะครับ
แล้วก็ทำเพื่อนเราต้องพบจิตแพทย์
ปัจจุบันยังรักษาไม่หายโดยเนื้อหาในกระทู้พันทิพย์เนี่ย
ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาสี่ปีแล้วนะครับอ่า
บอกว่าเคยต้องเข้าค่ายธรรมะเนื่องจากทางโรงเรียน
บังคับว่าเด็กมสี่ทุกคนต้องเข้าค่ายไม่อย่างนั้นไม่ผ่าน
กิจกรรมในค่าย มีการเปิดคลิปที่ทำให้นักเรียนและครูสะเทือนใจ
อย่างเช่นเปิดคลิปเชื่อดสัตว์ที่มีเลือดเยอะให้ดู

พอข้าวเหลือก็เทรวมใส่หม้อแล้วให้ครูมาคนเป็นรับให้ครูเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบกินแทน
มีการบังคับให้ยืนสาบานตนว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ให้เด็กยืนจนถึงตีห้าจนเป็นลมกันหลายคน
มีกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนเจ็บป่วยเพราะพักผ่อนไม่พอ
รวมถึงมีการทำกิจกรรมที่ทำให้เด็กรู้สึกกดดันจนต้องร้องไห้

หนึ่งในนั้นคือเพื่อนของเจ้าของกระทู้ที่บอกว่าร้องไห้หนักมาก
จนหลังจากจบจากค่ายต้องไปพบจิตแพทย์หยุดเรียนไปปีหนึ่ง
เขาอ้างอิงว่าเป็นเหตุการณ์เข้าค่ายธรรมะที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพัน
ตอนนั้นอยู่มปลายกันนะครับของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะ

จะมีโรงเรียนแห่งนี้ที่เขาออกมาชี้แจงว่า
ข้อเท็จจริงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊กอีกคนนึงที่ระบุว่าตัวเองเป็นพี่ชายของนักเรียนที่ต้องได้รับการรักษาจากจิตแพทย์
จากเหตุการณ์เข้าค่ายธรรมะนั้นจนถึงตอนนี้ก็ประมาณสี่ปีแล้ว
โดยเพิ่งมารู้รายละเอียดกิจกรรมจริงจากกระทู้นี้นี่แหละ
ก่อนหน้านี้รู้คร่าวว่าน้องเนี่ยไปค่ายธรรมะ
มีการกดดันเหมือนกับมีกิจกรรมให้เด็กสำนึกผิด
เพราะฉะนั้นใครที่จิตใจไม่เข้มแข็งเนี่ยจะถึงขั้นจิตตก ค่ะ
อาการของน้องก็คือพอกลับมาเอาแต่พูดขอโทษแม่ขอโทษพ่อขอโทษพี่ชาย
หวาดระแวงใจสั่นตลอดเวลา นอนไม่หลับตอนกลางคืน
พอตกกลางคืนน้องจะลุกขึ้นมาก้มลงกราบทุกคนในบ้าน
กราบทุกคืนบอกว่าน้องขอโทษน้องขอโทษน้องขอโทษ
ที่บ้านก็สงสัยว่าเอ๊ะไปทำผิดอะไรมาปรากฏว่า น้องสำนึกผิด
ภายใต้จิตใจของน้องคือสำนึกผิดที่ตัวเองไม่ใช่ผู้ชายร้อย
ซึ่งจริงในบ้านก็รู้ตรงนี้ก็รับได้ก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่น้องก็แบบขอโทษขอโทษกราบขอโทษทุกคืน
เรื่องยังไม่จบครับเพราะว่าน้องยังคงก้มกราบขอโทษทุกคืนทุกคืน
ร้องไห้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนอาการหนักขึ้นไม่กล้าเจอหน้าใคร
เหมือนกับคิดมากว่าตัวเองเนี่ยผิดมากที่ไม่ใช่ผู้ชายเต็มร้อยไม่ใช่ผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเพศที่สาม
ถึงขั้นไปมุดตัวอยู่ใต้โต๊ะแล้วแอบร้องไห้คนเดียวจนทุกคนในบ้านเห็นท่าไม่ดี
ตัดสินใจพาน้องไปพบจิตแพทย์รักษาอาการอยู่ สองสาม เดือนอาการก็ดีขึ้นแต่ไปเรียนไม่ได้
ต้องรักษาสภาพจิตใจที่บ้านต่อเนื่องต้องทานยาต่อเนื่องซึ่งหมอบอกว่าต้องกินยาตลอดชีวิต
เพราะอาการมันสามารถกลับมาเกิดได้เสมอ แล้วเขาก็ทิ้งข้อความบอกว่าอยากฝากถึงการจัดค่ายธรรมะ
ซึ่งไม่รู้ว่าจะเรียกว่าค่ายธรรมะได้หรือเปล่าควรหยุดทำกิจกรรมนี้เถอะมันไม่มีประโยชน์เลย
เพราะกิจกรรมแต่ละอย่างเหมือนเป็นการบีบบังคับและกดดันให้เด็กไปยอมรับสารภาพความผิดเหมือนกับเด็กเนี่ยเป็นนักโทษ
และเหมือนกับว่าจะมีการขู่ทำร้ายร่างกายเป็นใครก็กลัวยิ่งเป็นเด็กมัธยมที่ไม่เคยไปเจอสภาวะกดดันแบบนี้
ใครจิตใจไม่เข้มแข็งบอกได้เลยว่า เด็กนั้นสามารถ จิตตกได้นะ
ทีนี้ค่ะมีคนที่เขาเคยเข้าค่ายธรรมะลักษณะนี้แล้วเขาออกมาให้ข้อมูลนะคะ
คะ ในการสมใสเป็นนิสิตชั้นปีสี่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราว่าตัวเองเคยเข้าค่ายธรรมะ เมื่อปี สองพันห้า ครับ อืม
ตอนนั้นเรียนอยู่ชั้นม ห้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพร โรงเรียนจัดให้มีกิจกรรมเข้าค่ายธรรมะสามวันสองคืน
โรงเรียนแจ้งว่าเพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนมีความอดทนรักเพื่อนรักครู
ในการเล่าให้ฟังนะคะว่ากิจกรรมเป็นแบบนี้ค่ะ
กิจกรรมแรกที่ต้องทำก็คือให้นักเรียนเข้าห้องประชุม
ถอดรองเท้าเอาไว้หน้าห้องแต่ถอดแบบระเกะระกะนะคะ
ทางรุ่นพี่และครูก็เอาเชือก รองเท้าที่ถอดไม่เป็นระเบียบ
มามัดเชื่อมกันเป็นคู่แล้วเอาไปแขวนคอ
พอถึงมื้อเที่ยงตอนกินข้าวเที่ยงอะค่ะ
พระอาจารย์ที่เป็นวิทยากรเปิดวีดีโอแต่เป็นวีดีโออะไรรู้ไหมคะ
เป็นการฆ่าทารุณเชื่อดสัตว์อุบัติเหตุเป็นภาพที่มีแต่เลือดสาด
เด็กนักเรียนก็กินข้าวไม่ลง ทีนี้พอกินข้าวไม่ลงข้าวก็เหลือ
ข้าวที่เหลือเขาเอาไปเททิ้งรวมกันจากนั้นเนี่ยรุ่นพี่และครูก็เอาข้าวนี้ไปกิน
คือเหมือนกับว่าให้นักเรียนสำนึกผิดว่านี่ไงกินข้าวไม่หมดกินข้าวเหลือ
ครูก็ต้องมากินแทนแบบนี้ค่ะ เหมือนกับให้นักเรียนสำนึกผิด ครับ
ไม่ควรกินทิ้งกินคว่าง อ้างว่าเป็นข้าวที่กินเหลือแล้วเอามารวมรวมกัน
แต่จริงแล้วคือข้าวใหม่นี่แหละแต่เหมือนกับตั้งใจทำให้เด็กนักเรียนรู้สึกแย่
แล้วก็มีอีกหลายกิจกรรมค่ะที่ในการคนนี้ในฐานะคนที่เคยเข้าร่วมกิจกรรมในค่ายธรรมะนี้
เขาบอกว่าไม่เข้าใจจริงๆว่ากิจกรรมแบบนี้มันเป็นการพัฒนายังไงทำไมต้องใช้วิธีการแบบนี้นะคะ
ตอนนั้นผมอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าแล้วเป็นค่ายที่เหมือนโรงเรียนเนี่ยบังคับให้มห้าทุกคนต้องเข้าอะไรประมาณนี้ครับ
ก็คือกิจกรรมแรกที่เจอเลยก็คือการเข้าห้องประชุมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีการถอดรองเท้า
ซึ่งด้วยความที่นักเรียนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าฉันต้องถอดรองเท้ายังไงเพราะปกติไม่เคยถอดรองเท้าในโรงเรียน
เข้าใจไหมฮะก็เลยถอดกันสเปะสปะมากๆอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ เป็นประเด็นที่ว่า เราไม่ถอดรองเท้าเป็นระเบียบ
ก็เอารองเท้ามาแขวนคอบรรดาพี่สตาฟบรรดาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ตอนนั้นเรามันคือกิจกรรมแรก
เราเป็นนักเรียนเอ็นเรารู้สึกว่าทำไมต้องแขวนอาจารย์อันเนี้ยยังอินอยู่ว่าทำอาจารย์ฉันทำไม อะไรประมาณนี้ครับ

นักเรียนเยอะมากลุกขึ้นไปเอาข้าวทิ้งเลยกินข้าวไม่ลงอะไรอย่างเงี้ย

ก็เลยตอนแรกไม่ได้คิดอะไรตอนเย็นก็คือกลางห้องประชุมก็มีหม้อข้าว
หม้อหนึ่งมีข้าวมีผักมีหมูอะไรอย่างนี้รวมกันอยู่
อะรู้แล้วว่ายังไงก็ต้องโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง
สุดท้ายก็เป็นการที่ให้รับผิดชอบร่วมกันให้กินข้าวเหลือให้หมด

มีการคาบจานมีการยึดธงโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่ง Give to โรงเรียนเนี่ยจะเป็นกิจกรรมกลางๆแหละ
ซึ่งพอกิจกรรมกลางเนี่ยผมพูดตรงว่าผมจะมีแก๊งเพื่อนเลย
หลังห้องประชุมก็คือไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว
คือรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องมันคือการเมคอัพขึ้นมา
มีการที่เอาโรงเรียนไปเขียนว่าธงเฉลยศึกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ธงเฉลย แล้วบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำตามไม่อะไรอย่างเงี้ยจะเอาธงยึดไป

ให้ยอมรับว่าเป็นเพศที่สามยอมรับว่าสูบบุหรี่ยอมรับว่ากินเหล้า

ห้า มัน ผมรู้สึกว่ากิจกรรมนี้มันจบได้ตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วด้วยซ้ำ
อะไรประมาณนี้ครับแต่ว่า
เขาก็พยายามยืดเวลาไปจนถึงตีห้า

เพราะว่าเราตื่นเจ็ดโมงเช้า

เรื่องฝึกอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่แล้วอะ

ตอนนั้นคือในหัวคือไม่เอาแล้วคือจิตตกไปแล้ว
แต่ผลกระทบจากตัวผมจริงก็คือ
ผมอันนี้เป็นคำพูดที่ยังติดอยู่ในหัวจริงเลย
อันนี้ขออนุญาตพูด นะครับ

กูไม่รู้เลยว่ากูจะเลิกนับถืออาจารย์

เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยให้ผมพัฒนาด้านใดเลย

เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากค่ายธรรมะ

เดี๋ยวทางโรงเรียนเขาจะชี้แจงนะครับ

ค่ายธรรมะให้เด็กรู้จักบาปบุญคุณโทษ

ปลดปล่อยตัวเองอะไรออกมา

เพราะว่าสุขภาพจิตพื้นฐานของเด็กแต่ละคนเนี่ย

ดังนั้นไม่รู้ว่าเด็กพอไปเจอแรงกดดันแบบนี้

บางคนจิตแข็งก็อย่างที่เขาบอกใช่ไหม

เททิ้งอย่างนี้แต่บางคนเขาก็รับไม่ไหว

บังคับให้สารภาพว่าใครเป็นเพศที่สาม
ใครดื่มเหล้าใครเคยเสพยาเสพติด
สร้างสถานการณ์ให้ครูต้องมาขอโทษนักเรียน
เพราะว่าครูทำหน้าที่ครูไม่ดี

หลังจากตัวเองเข้าไปเรียนที่คณะ
ครุศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ก็ได้รับความรู้ว่าค่ายธรรมะเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
แต่โรงเรียนที่เขาเคยเจอเนี่ยมันไม่ได้พัฒนานักเรียน
นะ เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
ถ้าถามว่าตัวกิจกรรมแต่ละตัวกิจกรรมสามารถแปลงไปเป็นธรรมะได้ไหม

อิทธิบาทอหิงสาอะไรอย่างนี้มันได้หมดเลย
แต่ว่าวิธีการมันผิดแปลกไปหน่อยอย่างที่
อย่างที่เหมือนผมเรียนครูอย่างนี้
แล้วก็จะรู้ว่านักเรียนแต่ละคนมันมีความแตกต่างกัน
ฉะนั้นความแตกต่างของนักเรียนทุกคนเราจะต้องจัดให้มันเหมาะสมกับนักเรียนทุกคน
ไม่ใช่ จัดกิจกรรมขึ้นมาเพื่อนักเรียนทุกคนแล้วนักเรียนทุกคนไม่สามารถรับกิจกรรมนั้นได้
มันไม่มีเหตุผลเลยครับที่ นักเรียนจะต้องไปอยู่ในจุดจุดนั้นจุดที่โดนกดดันมากๆ
ก็คือที่ทราบมาคือเป็นน้องของพี่ที่รู้จัก
ก็คือเข้าค่ายอันนี้แล้วก็เหมือนในค่ายน้องเขาทนความกดดันไม่ไหว
มีอาการอ้วกมีอาการ ต่างเกี่ยวกับความกดดันอะไรอย่างนี้
ปวดหัว อยู่ไม่ได้บ้างเลยครับก็เลยโทรเรียกผู้ปกครองให้ผู้ปกครองมารับ
แต่หลังจากนั้นจากเสร็จค่ายนั้นคือน้องเขาหายไปเลย
อยากให้ชี้แจงความจริงแล้วอยากให้ชี้แจงว่า วัตถุประสงค์คืออะไร

ส่วนเรื่องที่ว่านักเรียนทุกคนต้องเข้าค่ายธรรมะ
อันนี้เขาก็มองว่าคือการจัดการเรียนการสอนด้านจริยธรรมเนี่ย
ต้องดูที่ผู้เข้าค่ายด้วยว่าเขาพร้อมหรือเปล่าเขาทนความกดดันในระดับไหนได้บ้าง
ถ้าเขาไปไม่ได้ก็ต้องหากิจกรรมอย่างอื่นให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด
ไม่ใช่ว่าแบบต้องไป ไม่ไปไม่จบอันนี้ไม่ได้ ค่ะ
เพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเขารู้ดีว่าลูกของเขาเนี่ยสามารถที่จะไปเข้าค่ายแบบไหนอะไรยังไงได้บ้าง

บางทีเขาก็มีจดหมายมาแจ้งผู้ปกครองนะว่าอนุญาตให้ไปหรือเปล่า

ก็ต้องเป็นกิจกรรมที่เหมาะสมกับแต่ละคนด้วยไงบางทีนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมค่ายคุณธรรมหรือว่าค่ายธรรมะนะคะ
สุรินเนียมสุวรรณผู้มนุยการโรงเรียนศรียาภัยแล้วก็มีคณะครูอาจารย์
เขาเปิดห้องแถลงข่าวเลยก็มีพ่อของนักเรียนที่ต้องพบจิตแพทย์นะคะ
มาร่วมในการแถลงข่าวด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียนชี้แจงแบบนี้นะคะว่า
ย้ายมาเป็นผู้มนุยการโรงเรียนเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
จากการตรวจสอบข้อมูลการทำกิจกรรมค่ายคุณธรรมของโรงเรียนในช่วงที่เกิดปัญหา
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นนักเรียนชั้นม หนึ่ง และม สี่ จำนวน หนึ่งพันสองร้อย คน
ผลการประเมินโครงการนักเรียนมีความพึงประสงค์ระดับดีมากนะคะ
ส่วนปัญหาของนักเรียนที่พบก็คือสถานที่แออัดร้อนอบอ้าว
เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเดือนเมษายน ส่วนกิจกรรมเข้าค่ายมีความเคร่งเครียด
มีเวลาพักน้อยห้องน้ำไม่สะอาดอันนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนเขาสะท้อน
หลังจากไปเข้าค่ายนะคะ สำหรับข้อเสนอแนะของนักเรียน ครับ
ก็คือการบริการเรื่องของอาหารและสถานที่ควรปรับปรุง
ควรเสริมกิจกรรมสันทนาการให้มากขึ้นเพราะจะไม่ทำให้นักเรียนเคร่งเครียดจนเกินไป
นักเรียนยังปรับตัวไม่ทันกับกิจกรรม กิจกรรมบางอย่างอาจเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสิ่งเร้า
ในการกระตุ้นให้เด็กเกิดอาการดังกล่าวแต่ผอ.โรงเรียนบอกว่ายังไม่ฟันธงเลยทีเดียว
ว่าเกิดจากค่ายคุณธรรมนี้ค่ะเพราะว่าจากข้อมูลของผู้ปกครอง
เด็กที่เขามีอาการหลังจากเข้าค่ายเนี่ยเขามีอาการก่อนแล้วก่อนที่จะไปเรียนหนังสือ
ก่อนที่จะไปเข้าค่ายคุณธรรม ปัจจุบันลักษณะการเข้าค่ายคุณธรรมเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วนะคะ
ผอบอกแบบนี้ว่าเปลี่ยนไปแบบอย่างสิ้นเชิงอะค่ะ ก็คือจะให้นักเรียนไปเข้าค่ายคุณธรรมที่วัดพรุใหญ่อำเภอปะทิว ครับ
ซึ่งเป็นกิจกรรมทางศาสนาเรื่องของการศึกษาธรรมะเช่นการนั่งสมาธิ
เพื่อให้จิตใจสงบไม่มีกิจกรรมกดดันอะไรแล้วนะคะ
ที่เป็นลักษณะอย่างนี้อาจจะ เป็นตัวกระตุ้นให้เขาได้ต้องต้องเกิดอาการมากขึ้นก็จะเป็นไปได้ระดับหนึ่งแต่เมื่อได้คุยกับคุณหมอคุยกับคุณพ่อแล้วนะครับเขาบอกว่าคุณคุณหมอก็ไม่ฟันธงได้นะครับว่าเหล่านี้มันเกิดจากค่าย
ก็อาจจะมีเรื่องที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่อง จิตใจเขาส่วนหนึ่งเรื่องการอยู่ร่วม ส่วนหนึ่ง สุขทุกข์เขาสุขขั้วนะครับอารมณ์ประมาณนี้
แต่เมื่อมาเข้าค่ายถ้ามีแรงกดดันกันอย่างที่เข้าใจก็ ก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้น ส่วนหนึ่งก็ได้
แต่ว่าก็ไม่ฟันทงนะครับว่ามันจะเกิดจากค่าย
แต่เองนี่เขาไม่ยอมรับนะครับใครที่มาเที่ยวกระเซ้าเย้าแหย่ว่าเขาเป็นนั่นเป็นนี่เขาไม่ใช่ยอมรับ
แต่ทีนี้เมื่อเมื่อมาปฏิสัมพันธ์กันว่า
อาจจะมีเพื่อนล้อเล่นอะไรก็ได้นะครับมันก็เมื่อเขาต่อต้านเขาไม่ยอมรับตัวเองอยู่ส่วนหนึ่ง
คือไม่ยอมรับตัวเองอยู่ส่วนหนึ่งว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นไม่จริง
ทีนี้ใครจะมาใส่ไฟใส่ใครเขาด้วยการพูดเล่นกันไปเฮฮากันไป
แต่ว่าเขาคิดมากนะครับตามตามลักษณะอาการของโรคเขา
นะครับคงคงประมาณนี้มากกว่าโครงการนี้ไม่มีแล้วนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนผู้บริหาร
เปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนงบประมาณต่างๆก็หมดไปแล้วโครงการลักษณะนี้นะครับ
มีการประถมนิเทศที่เราทำอยู่และโครงการคุณธรรมก็จะมีที่

ทีนี้มีนักเรียนที่เขาเคยเข้าค่ายคุณธรรมแล้วเกิดปัญหา
คุณพ่อก็เข้าร่วมรับฟังการแถลงด้วย
คุณพ่อก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
ตอนที่ลูกชายเรียนชั้นมสี่ไปเข้าค่ายคุณธรรม
คุณครูโทรศัพท์มาบอกว่าลูกไม่สบาย

แล้วก็พบว่าลูกมีอาการตื่นตกใจ
ก็ได้ให้กำลังใจลูกแล้วก็ให้อยู่ต่อ
จนจบกิจกรรมของค่ายนะคะ
หลังกลับบ้านลูกชายก็ยังมีอาการตื่นตกใจ

หรือสองบุคลิกอารมณ์สองคั่วเนี่ยค่ะ
สาเหตุเกิดมาจากสารสื่อประสาท
สมองขาดความสมดุล
คุณหมอก็ให้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่ระยะหนึ่ง
ให้ยาไปกินที่บ้านจนอาการดีขึ้น
แล้วลูกก็เรียนจบมหกนะคะ
ไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยช่วงปีหนึ่งเนี่ยเรียนดีได้เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้า
แต่พอขึ้นปีสองทางมหาวิทยาลัยมีกิจกรรมเยอะ
ลูกชายก็ไม่ได้กินยาที่คุณหมอให้
เพราะกินแล้วจะทำให้ง่วงนอนทำกิจกรรมไม่ได้
จนทำให้โรคนี้อาการกำเริบค่ะ
แล้วก็ได้มีเพื่อนของลูกที่รู้ประวัติ

ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ในโลกโซเชียลค่ะ ครับ
ก็เนี่ยแหละก็เลยเป็นที่มาที่มีการโพสต์กันในโลกโซเชียล

แต่คุณพ่อบอกว่าไม่ติดใจนะคะ
ว่าลูกชายจะเป็นโรคไบโพล่าด้วยสาเหตุอะไร
จะเกิดจากการเข้าค่ายคุณธรรมของโรงเรียนหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้ก่อนจะไปเข้าค่ายคุณธรรมของโรงเรียน

หลังจากเข้าค่ายเสร็จนะครับ
ผมก็ได้รับลูกกลับบ้านนะครับ
แต่เขาก็ยังมีอาการตื่นตกใจและ เหมือนกับว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะครับ
จึงได้พาไปปรึกษาแพทย์นะครับ
ทางแพทย์ก็วินิจฉัยว่า เป็นโรคไบโพล่า

ก็ไม่ได้ติดใจนะครับว่าสาเหตุของโรคไบโพล่านี้ครับ
มันจะเกิดจากการเข้าค่ายคุณธรรมที่โรงเรียนนะครับ
แล้วก็หลังจาก คือหลังจากเสร็จจากเข้าค่ายนะครับคุณครูก็ยังติดตามนะครับ ประคับประคองนะครับลูกผมจนจนเรียนจบมัธยมปีที่สี่
ก็มีสิทธิ์เก่าคนหนึ่งนะฮะนายเตชิตพลนินตอนนี้อายุยี่สิบสี่ปีแล้วนะครับ
เป็นสิทธิ์เก่าโรงเรียนศรียภัยบอกว่าจบมาแล้วห้าปี
วันนี้รู้ว่าจะมีการแถลงข่าวเรื่องนี้เรื่องค่ายคุณธรรมที่เคยจัดในโรงเรียนเนี่ย
ก็เลยมาฟังนะครับปรากฏว่าพอฟังแล้ว มันไม่มีความชัดเจน
เพราะว่าหลังจากผู้ปกครองแล้วก็ผอโรงเรียนโดยเฉพาะผอโรงเรียนที่เพิ่งย้ายมาใหม่
ชี้แจงเนี่ยท่านชี้แจงเฉพาะข้อมูลเท่าที่ทราบมา
ทำไมครูทำไมอาจารย์ทำไมคนจัดค่ายคุณธรรมในช่วงเวลานั้นไม่มาแถลงในวันนี้
เพราะว่าจะรู้ดีที่สุดว่าจัดค่ายแบบไหนยังไง
ที่ผ่านมามีนักเรียนรุ่นน้องหลายต่อหลายรุ่นหลายต่อหลายคนบอกว่าเข้าค่ายคุณธรรมในช่วงเวลานั้น
มีกิจกรรมลักษณะแบบที่เขาโพสต์เรื่องราวในสื่อออนไลน์ตอนนี้จริง
ทำให้เด็กถูกกดดันจิตใจทั้งที่อายุก็ยังน้อยกัน
อายุแค่สิบห้า สิบหก ซึ่งเด็กบางคนไม่สามารถรับความกดดันลักษณะแบบนี้ได้
ยังรู้สึกว่าบางข้อ มันยังไม่กระจ่างเพราะนี่มันเป็นการแบบสัมภาษณ์ที่แบบ เหตุการณ์นั้นมันเป็นยังไงบ้างเป็นยังไง
จากท่านผู้ปกครองของน้องนะครับ และอีกท่านหนึ่งก็เป็นผอที่เข้ามาใหม่
ก็อาจจะได้รับข้อมูลมาเท่าที่ท่านรับมานะครับ
ยังไม่ได้เจอกับพวกครูอาจารย์ที่เป็นคนจัดค่ายนั้น นะครับที่ไม่ได้มาร่วมแถลงในวันนี้ครับ
ก็คือว่าเหมือนเหมือนคนที่มาเล่าเหตุการณ์วันนี้ ไม่ได้อยู่ในวันเหตุการณ์ในวันนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มีการกระทำอย่าง ในโพสต์ของพันทิพย์นั้นเลยครับ
ว่าผมว่าเหมือนแบบพันทิปโพสต์นั้นก็อธิบายเกือบเกือบละเอียด
เหมือนกันว่าเหตุการณ์ของในค่ายจัดอะไรมาบ้างครับจัดกิจกรรมประเภทไหนมาบ้าง
มีการกดดันเด็กๆซึ่งเด็กน้องเขายังอายุแค่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับในม สี่
รุ่นนั้นก็ ถือว่ายังเด็กไปที่จะรับความกดดันอะไรต่างๆ
คือโรงเรียนหรือว่าคนที่จัดค่ายกิจกรรมทุกค่ายเนี่ยนะ
แล้วเด็กต้องไปเก็บตัวต้องไปอยู่เนี่ยจะคืนสองคืนสามคืนเนี่ยต้องคิดให้ดีนะ
เพราะว่าผมเชื่อเลยร้อยทั้งร้อยนะคุณเขียนมาสอนเวลามีการแจ้งมาจากโรงเรียนเนี่ยนะ
ว่าอาจจะมีกิจกรรมนี้แบบนี้แบบนี้ขอให้ลูกท่านไปจะให้ไปหรือไม่ให้ไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ทุกคนต้องให้ไป เพราะกลัวเด็กเรียนไม่จบ หรือกลัวว่าถ้าเราไม่ให้ไปแต่เขาบอกไม่เป็นไร ค่ะ
แต่มันก็ไม่เป็นไรจริงหรือเปล่า ก็ต้องให้ไปแต่พอไปแล้วเนี่ยเขาไปอยู่กับคุณสองคืนสามคืนเนี่ย ค่ะ อื
ต้องจัดกิจกรรมให้ดีนะ อย่างคุณพ่อเขาบอกเนี่ยเขาไม่ติดใจลูกเขาอาจจะเป็นไบโพล่าอยู่แล้ว ค่ะ
แต่ไปถูกกระตุ้นจากกิจกรรมตรงนั้นหรือเปล่า อืมก็อย่างที่บอกล่ะค่ะว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมเนี่ย
เด็กแต่ละคนเขาก็รับได้หรือรับไม่ได้แตกต่างกันออกไปนะคะอยู่ที่พื้นฐานจิตใจของเด็ก
อย่างที่บอกว่าเด็กคนนี้ที่เกิดเป็นประเด็นในโลก โซเชียลในกระทู้ของพันทิพย์เนี่ย ครับ
คือเขาป่วยอยู่แล้วด้วยไงพอไปเจอกิจกรรมแบบนี้เนี่ยมันอาจจะแบบยิ่งทำให้หนักขึ้น
ค่ายธรรมะก็ต้องอยู่กับพระกับวัดจริงนะไม่ใช่ไปคิดกันเองเออกันเองว่าทำแบบนี้
เด็กจะเป็นคนดีเด็กจะรู้จักบาปบุญคุณโทษอย่างนี้อันนี้ไม่ได้
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะค่ะบอกว่าค่ายธรรมะดีค่ายคุณธรรมดีเนี่ยมีเยอะมากนะคะ
แต่ว่าบางอย่างที่เป็นกิจกรรมที่อาจจะไม่เหมาะสมเด็กอายุน้อยรับไม่ได้เนี่ยมันก็มีเหมือนกัน